สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ ให้เยอะ สด
สมาร์ทมาแล้วนะคะ พรีเซนเตอร์สวย สวย นี่สมาร์ทมาพรีเซนเตอร์มา อีก นะคะเอาหอมนะคะใช้แล้วหอมใช้แล้วดีนะคะ
วันนั้นพี่วิ่งตามพรีเซนเตอร์นะไม่ทันนะ ใช่ฮะ รถเมย์เหรอคะ น่ารัก แม่ ยอด อ้าว ส
รุปแล้วผลสลากกินแบ่งรัฐบาลคุณถูกกันบ้างไหมฮะ โอ้โหงวดนี้บอกเลย
ผลสลากกินแบ่งฉันไปวัดไอ้ คงไอ้ไข่ทีมงานฉันซื้อมา สุดครับ
ซื้อมาเละแม่ไหว้ไอ้ไข่ก่อนแล้วจุดประทัดก่อนแล้วอยู่ไหนฮะอยู่ไหน
นะครับผมตรงนี้ นี่ไง ทีมงานที่พี่ซื้อมาเนี่ย เฉียดนะ เฉียดนะ ไม่ใช่ เอาเอาใบของฉันอยู่ไหน
อ่าฮะ ไหนอะ ไหน ไหนอะ ใบลอตเตอรี่ของที่พี่ก้องซื้อมา
ขอให้ทุกคนตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินกันต่อไปเถอะ ครับ
อย่าไปคิดเล่นมันอีกแล้ว
สุดท้ายตายที่บะหมี่กึ่งนะฮะ ครับผม จริง

ตัวแล้ว ก็เจ็ดคุณ เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่คุณเคยเห็นกันไหมล่ะ นี่นี่นี่มา
เคยแต่คนที่ซื้อมาก็ใช่ย่อยคุณดูเลขซะก่อน
ปรากฏว่าไปวัดไอ้ไข่ไปวัดพานบุญวัดไอ้ไข่

ซึ่งขอบอกว่าจะต้องเป็น ดีเท่านั้นถึงจะซื้อ
ไม่รถเมย์คิดว่าอะไรรู้ไหมเขาหวังรางวัล
รางวัลแบบรางวัลอื่นรางวัลอื่นสามตัวท้ายสามตัวท้าย
สองตัวท้ายอะไรก็ว่าไปต้องเช็คนะฮะว่าคนที่ซื้อลอตเตอรี่ลักษณะออกมาเลขอย่างนี้

หรือไม่ก็เหลือแผ่นเดียวเหลือใบเดียวในแผง

เขาอยากได้เจ็ดเก้าไง เก้าเก้าเจ็ด

อืม เก้าเก้าเจ็ดพี่ เชาว่า เลขยังโอ เค นั่นน่ะสิ เก้า เก้าเจ็ดเป็นไปได้ อืม สรุปแล้ววันนี้ ล่าสุดนะฮะ
วันนี้ทางไทยรัฐอินสตาแกรมได้ลงเมื่อกี้ก่อนเราเข้ารายการ
มีคนถูกหกสิบล้านบาท ฮะ ตั้งแต่ โอ้โ ห เลขนี้
เลขนี้เลย เลขนี้เลย นะครับ ถือว่าเป็นมหาเฮงเป็นหนุ่มรถไฟครับ สิบใบอะดิ อ๋อ ฮะ
หนุ่มรถไฟเนี่ยดวงเฮงถูกรางวัลที่หนึ่งรวยหกสิบล้านบาท
แม่เจ้า ถือว่าเกิดขึ้นที่ไหนเกิดขึ้นที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ
นายเริงศักดิ์สิริสงครามอายุเพิ่งสี่สิบห้าปีฮะ เป็นนายตรวจรถไฟ
เป็นนายตรวจรถไฟเนี่ยนะฮะอยู่ที่สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่
ถูกสิบใบเต็มรับเงินเป็นเงินจำนวนทั้งหมดหกสิบล้านบาท
เลขนี้ถ้าคนซื้อนี่ต้องเป็นคนที่คิดฉีกของคนอื่นนะ
ปรากฏว่าเขาบอกอย่างนี้ฮะ
เพื่อความสบายใจตอนนี้ก็นำสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
ทั้งชุดละสิบใบเนี่ยไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานที่หาดใหญ่นะครับ
เนี่ยก็ได้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลจากแผงขายสลากเนี่ย
ย่านถนนนางงาม ถนนนางงาม ค่ะ

เก้าเจ็ด ไม่ได้คิดอะไรเลย โอเค
ต้องการหาซื้อแค่เลขเก้าเจ็ดนะครับ
ซึ่งเป็นเลขหลวงของหลวงปู่ทวด
ไปเอาอะไรสองหลวงปู่ทวดสอง

ทำไมอยู่ดีไปซื้อเลขของหลวงปู่ทวดสองสี่เก้าเจ็ด ตัวเองฝันเห็นหลวงปู่ทวด
ตัวเองเนี่ยฝันเห็นหลวงปู่ทวดปรากฏดวงคนอะมันจะรวย ดวงคนมันจะรวยอะไร จริง
ช่วยไม่ได้ ตัวเองก็เลยไปถนนนางงาม ก็อยู่ที่จังหวัดเดียวกันนั่นแหละ ปรากฏว่าเห็นมีเก้าเจ็ดอยู่ปึกหนึ่ง ไม่ได้สนใจเลขหน้า เพราะว่า เราถามจริงๆหลัก ทั่วไปอะคุณเห็นเก้าเก้าเก้าเก้าเก้าเก้าเก้าเก้าเก้าเจ็ดใครจะไปซื้อ ไม่มี ไฮะ อืม อา อืม ใช่อะฮะ ไม่ได้สนใจเลขหน้า โอ้โฮสุด อา คือ สถิติไม่น่าจะมีหลุดออกมาออกอะอืม ครับ ถูก น้อยมากอะม่มี ฉันถึงบอกว่าคนที่จะซื้อเนี่ยบางทีก็จะต้องแบบว่าสติมาปัญญาเกิดสติเตลิดอาจจะหมดตัว

เก้าเก้าเก้าเก้าเก้าเจ็ด

สองสี่เก้าเจ็ด

องสี่เก้าเจ็ด ตัว นะก็เลยเลข

ปรากฏว่าไอ้เลขเก้าเจ็ดที่ตัวเองไปหา
ถูกรางวัลที่หนึ่งสิบไปหกสิบล้านบาท

อ้าวแต่ก่อนอื่นอย่างที่บอกว่าคุณเรืองศักดิ์เขาบอกว่า

วันนี้มีคนใช้เฟซบุ๊กจันสุดารัตนา

คุณจันสุดา นะครับเอ่อรัตนาเนี่ย

ในตลาดโบเบ๊จังหวัดอุดรธานีเนี่ย

ถูกสองใบสิบสองล้าน
พร้อมระบุมาแล้วจ้าสิบสองล้าน

แต่ใบนี้นี่อยากให้นะทางสลากกินแบ่งได้มีรางวัลใหม่นะ

ทำไปทำมาคนบทมันจะถูกก็
อันนี้เนี่ยถ้าเขาถูกเขาก็เลิกทำผมให้พี่แล้วล่ะ

เดี๋ยวคุณผู้ชมงงว่าพูดถึงอะไรกัน

รถให้เลยเหรอ สงสาร ไปออกรถให้เขาอยู่

ไม่มีแกว่าง
ผู้ชมลองเช็คก่อนสักนิดนึงนะฮะ
เลขหน้าสามตัวหกสามหกเจ็ดสองห้านะครับเลขท้ายสามตัวได้แก่สาม
เลขท้ายสองตัวคือเก้าแปดผลสลากกินแบ่งรัฐบาลชุดนี้ทำให้เรารู้ว่าตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินต่อไป
อย่าคิดเล่นหวยรวยทางรัฐฮะเพราะว่าคนจริงคน ไม่ซื้อกัน
ไม่เป็นไรหลายคนหลายคนบอกว่าไม่เป็นไรเราไม่หวังรางวัลที่หนึ่งขอเลขท้ายสองตัวก็พอแล้ว เอออะไรอย่างเงี้ย โอเค
แปด คิดดูเอาเองมา เก้าเจ็ดเก้าแปด ออกมาได้ยังไง
มาถูกเก้าแปดซื้อลอตเตอรี่มาสองใบอุ้ยดีใจแทบแย่สองใบก็ขอให้ถูกเถอะ
แต่ข้อเก้าแปดนี่ก็เลขดังนะในงวดนี้นะครับมีหกแปด เก้าแปดแล้วหก
เออนะฮะก็ขอให้โชคดีกันไปดีใจด้วยกับคนที่ถูกรางวัล
คุณแจ๊คเขาก็ฝากคลิปมาให้ทุกท่านนะฮะ ทำไมอะคุณแจ๊ค

วันนี้คุณแจ็คเขาก็เลยฝากคลิปมาให้ประชาชนทุกคนนะ

ไหนดูสิ นี่นะฮะ จงทำงานแล้วเก็บเงิน จงทำงานแล้วเก็บเงิน จงทำงานแล้วเก็บเงิน จงทำงานแล้วเก็บเงิน
จงทำงานแล้วเก็บเงิน น่านะฮะ สั้น สั้นๆ

น่าจะวืดอยู่วืดอยู่เท่าที่ดูจากสภาพ
หน้าแล้ว นะคะ ลงไอจีอยู่ นะครับ
มาเรื่องนี้กันดีกว่าเราพูดกันมายาวนานเลยทีเดียว
สำหรับของคดีคุณบอสอยู่วิทยานะคะ
ซึ่งวันนี้ก็นายกรัฐมนตรีของเราพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ก็เปิดเผยถึงความคืบหน้าการตรวจสอบคดีของนายวรยุทธ์อยู่วิทยา
หรือว่าคุณบอสอยู่วิทยาเนี่ยนะคะ
กรณีคำสั่งไม่ฟ้องคดีอาญา
บอกว่ากรณีนี้เป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจมาก
ไม่อยากให้ประชาชนนั้นเกิดความไม่เชื่อมั่นในระบบของกฎหมาย
แล้วก็กระบวนการยุติธรรมของไทย
ซึ่งยอมรับบอกว่าคดีในลักษณะนี้เนี่ยมีเป็นหมื่นเป็นแสนคดีโดยตลอด สามสิบ วัน
คณะกรรมการทำงานได้อย่างน่าชมเชยมีการพูดคุยส่วนตัวกับตนมาโดยตลอด
แต่ก็ไม่ก้าวล่วงเพราะอายการเป็นองค์กรอิสระส่วนตำรวจได้สั่งการไปแล้ว
ซึ่งทั้งนี้นะคะคณะกรรมการตรวจสอบก็ได้ลงมติบอกว่าคดีนี้ใช้ระยะเวลานานถึงแปดปี
มีผู้เกี่ยวข้องจำนวนมากทั้งตำรวจอายการและฝ่ายการเมือง
ซึ่งมีความสลับซับซ้อนและมีการร้องเรียนซ้ำซากถึงสิบสี่ครั้ง
จึงมองว่าเป็นการกระทำแบบเป็นกระบวนการต้องทำการตรวจสอบให้มีความชัดเจนขึ้นพร้อมกับขออย่าเพิ่งมองว่าใคร
ส่วนเกี่ยวข้องบ้างเพราะว่ายังต้องนำเข้ากระบวนการตรวจสอบอีกจึงไม่อยากระบุรายชื่อ วันนี้จึงมีข้อเสนอแนะคือหนึ่ง ยกคดีขึ้นดำเนินการใหม่
โดยเฉพาะคดีที่ยังไม่ขาดอายุความ สองถึงสาม คดีที่สามารถดำเนินการได้แน่นอน
ดำเนินคดีและดำเนินการทางวินัยผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ครับ
บางเรื่องยังไม่ชัดเจนว่าเป็นความผิดหรือไม่
แต่จะมีการตรวจสอบพฤติการที่เกี่ยวข้องในเชิงจริยธรรม
และสี่ค่ะทำความเข้าใจเกี่ยวกับการมอบอำนาจของผู้บังคับบัญชา
ว่ามอบไปแล้วจะรับผิดชอบอย่างไร

คณะกรรมการขอทำงานต่ออีกสามสิบวันค่ะ
เพื่อเสนอแนะการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายในเชิงปฏิรูปอย่างชัดเจน
ซึ่งเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์แล้วก็ต้องช่วยการผลักดันต่อไป
ดังนั้นใครมีเบาะแสหรือว่ามีข้อเสนอแนะต่าง

ซึ่งก็ถือว่าตอนนี้ไม่มีการเปิดเผยชื่อคนผิดออกมา
อย่างที่บอกกันบอกว่าเป็นเรื่องที่ติดตามคดีที่คนติดตามกันเยอะมากพอสม

คุณบอสอยู่วิทยาก็ยังไม่ได้จบไง
ง่ายอย่างที่บอกก็จะมีการดำเนินคดีต่อไปเรื่อยเนี่ยนะครับ
กลายเป็นเรื่องที่คนพูดถึงกันมากในโลกออนไลน์
สำหรับเวทีประกวดนางงามสิมิลาที่จังหวัดสงขา
ขลาสงขลา ปรากฏว่าคนถูกรางวัลที่หนึ่งก็อยู่ที่สงขลา
เรื่องที่คนพูดถึงมากที่สุดณขนาดนี้เกี่ยวกับนางงามก็อยู่ที่สงขาที่สิมีหลาเนี่ยนะฮะ
หลังเกิดเหตุการณ์ชุมชุลมุนเลยล่ะฮะ
ขนาดกำลังคัดเลือกนางงามห้าคนสุดท้าย
แล้วยังไง ทำไมอะ เกิดอะไรขึ้นอะ
ตอนแรกเนี่ยอุ้ยนี่คุณดูเหตุการณ์นี้ถูกแชร์ไปทั่วเลย
คือการคัดเลือกเนี่ยโอเคห้าคนสุดท้ายจะต้องตัดจากห้าเหลือ
นั่นคือการประกวดทั่วไปถูกต้องไหมฮะ ใช่
ปรากฏว่าเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของผู้ชมในงานเนี่ย
ที่มองว่าผลการตัดสินเนี่ยอะไรวะ

ซึ่งก่อนหน้านี้มีการคัดเลือกนางงามสิบคนสุดท้ายเหลือห้า
โดยในรอบดังกล่าวเนี่ยนางงามที่หลายคนมองว่าเป็นตัวเต็ง
ตัวเต็งของเวทีนี้ตกรอบ
เอาง่ายประกวดนางงามนางคนสวยตกรอบหมดเลย ค้านสายตา
ต่อมาถึงรอบห้าคนสุดท้ายให้เหลือสามคน
ในช่วงนั้นนางงามคนที่สามกำลังฟังคำถามจากกรรมการอยู่
บรรดานางงามห้าคนที่ตกรอบไปก็ยืนก็บอก
ติก็ยืน ยืนรอฟังรอฟัง
บริเวณหน้าโต๊ะคณะกรรมการแล้วก็มีปากเสียงกัน

แจงใบคะแนน ให้ดูหน่อย อ่าฮะ ดูดูดูดู นี่นี่นี่กรรมการมันจะมีโต๊ะกรรมการสวยๆพอนึกออกไหมหนู
หน้าเวทีจะมีโต๊ะ กรรมการนี่นี่นี่นี่นี่ นี่กรรมนางเดินไปเสี้ยค่ะเสี้ยเหมือนไปเสี้ยอะไรขอดูกับคะแนนจริงๆอยู่หน้า เวที
คุณดูขอดูภาพเหตุการณ์สักนิดนึงนะฮะ
กองประกวดแล้วเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะดำเนินการประกวดนะครับในช่วงต่อไปนะครับ ซึ่งการ ประกวดเนี่ย นะครับ เรายังคง เดินหน้า พิธีกรบนเวทีก็คือจะต้อง
ตัดความวุ่นวายสันสนิทเพราะว่าข้างล่างเขากำลังนัวอยู่ ใช่
นางงามเดินไปเสี่ยงเองคือกำลังรออยู่อะขณะที่กำลังรออยู่อะ นะ ฮะ
คือห้าคนสุดท้ายจะต้องตอบคำถามถูกต้องไหมฮะนี่มันเป็นมันเป็นประเพณีของการประกวดนางงาม

แค่คนที่สามน่ะ กำลังฟังคำถามกรรมการอยู่นี่บรรดานางงามที่ตกรอบไปจากจากสิบคนที่ตกรอบไปนะ
พอจะเหลือบนเวทีแค่ห้าถูกต้องไหมอีกห้าคนเดินไปเสี้ยเลยไปเสี้ยไปเสี้ยบอกว่าเฮ้ย
ขอดูคะแนนจริงหน่อยไหนบวกลบกันออกมาเป็นยังไง ขอบวกลบกันออกมาหน่อยแล้วก็มีปากมีเสียงกันนะฮะ ครับ
แล้วบอกไหนเก่งจริงเปิดเผยคะแนนเลยสินะครับเก่งจริงกล้าไหมเนี่ยคนอยู่เยอะเปิดเผยคะแนนออกมาให้ดูเลย
เพื่ออะไรเพื่อ ถูกนี่เพราะว่าคุณจะล็อกมงลองไปฟังกันสักนิดนึงฮะบนเวทีอันนี้เหตุการณ์บนเวที เอาขึ้นพูดบนเวทีด้วย

เขาไม่ยอมเปิดเผยคะแนนให้นะครับทำให้นางงามทั้งห้าคนเนี่ย
ขึ้นไปบนเวทีแล้วหนึ่งในนั้นคือนางสาวนะครับ อรณพันธ์
ผู้เข้าประกวดที่ไม่พอใจผลการตัดสินว่าเวทีนี้ ไม่ยุติธรรม
ครับทำให้ทีมงานเนี่ยปิดจอแล้วก็ปิดไมโครโฟนแทบจะไม่ทันเลยคุณเอ้ย
ไม่ทันแล้วก่อนจะต้องรีบพานางลงไปจากเวที
อย่างไรก็ตามนะฮะมีรายงานว่าเวทีดังกล่าวเนี่ย
ต้องยุติการประกวดไปโดยสิ้นเชิงไม่มีผู้ชนะนะฮะ
สรุปแล้วไม่มีผู้ชนะและมีการแบ่งเงินรางวัล
เอาง่ายปกติคนที่หนึ่งจะต้องได้รางวัลทั้งหมด อืม
หารสิบมันไปเลย หารสิบ อ๋อ ผู้เข้ารอบสิบคน
เอาเงินรางวัลมาไว้ส่วนกลางแล้วก็หารสิบกันไปเลย ได้ล้านหนึ่งก็ได้คนละแสน
ถูกเพื่อคงไม่ถึงล้านหรอกมั้งเวทีอย่างนี้นะฮะ
เพื่ออะไรเพื่อความสบายอกสบายใจของทุกคน โอ้โห
ล่าสุดครับผู้หญิงที่ขึ้นไปคว้าใหม่นี่นี่
รณพันธ์เนี่ยนะครับ เปิดเผยถึงเรื่องดังกล่าวว่า ครับผม
ตอนที่คัดเลือกนางงามสิบคนเนี่ยตนเห็นด้วยว่า
ทุกคนเนี่ยควรเข้าควรเข้าแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมา
คือนางงามห้าคนที่ตกรอบนั้น
บางคนเนี่ยควรที่จะเข้ารอบ
แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเวทีนี้มันแปลก
มันดูไม่ค่อยจะโปร่งใสสักเท่าไหร่ นะจึงเป็นที่มาของการทวงถาม อ่าฮะ
ทั้งนี้ต้องขอโทษผู้เข้ารอบทั้งห้าคนด้วยไม่ใช่พวกเขาไม่สมควรเข้ารอบนางบอกอย่าง
ตนแค่ต้องการอธิบายเท่านั้นส่วนคลิปนะฮะภาพและคลิปที่รุนแรง
เพราะในขณะที่กำลังพูดผ่านไมค์เนี่ยยังพูดไม่จบกองประกวดก็ไปปิดไมค์ของนาง ไปปิดไมค์ของนาง
เลยต้องตะโกนออกไป ปรากฏคิดไม่ออกบอกว่าทุกคนที่จะต้องออกมาพูดเรื่องนี้

ถูกนะฮะคุณบุ๋มปนัดดาว่าการประกวดนางงามต่างจังหวัดเนี่ย
บางทีเนี่ยไม่ต้องไปดูหน้านางงามหรอกเขาว่าอย่างนี้
นะก็ต้องดูออกว่ามีคนไหนได้เข้ารอบบ้างแล้ว

นะครับดังนั้นทำใจทุกเวทีมีแน่นอน
ฉันว่าระดับประเทศก็เป็นไหมนะครับ
เป็นเรื่องปกติสิทธิ์มันเป็นสิทธิ์ของเจ้าของงานอะ
ก่อนอื่นต้องขอชมพิธีกรที่มีสติแล้วก็นิ่งมาก
แต่เมื่อเกิดขึ้นเนี่ยความเป็นจริงต้องดูหลายอย่าง

เดินไปวีนกลุ่มนางงามนะที่ตกรอบใช่ปะ
แล้วก็เดินไปหน้าตรงกรรมการเสร็จนะ
เดินขึ้นไปบนเวทีนะ ไปคว้าไมค์พิธีกรนะ
แล้วก็ไป ดิฉันขอเป็นตัวแทน
โอ้โหน้อง น้องแซ่บได้อีกอะท่านแล้วแล้วน้องๆพิธีกร หลายคนมาถามบุ๋มนะคะว่า
ถ้าบุ๋มเจอแบบนี้จะทำยังไง ในฐานะที่เป็น นี่ภูมิแพ้กลับมา
ฝนตก ในฐานะที่บุ๋มเป็นพิธีกรมืออาชีพที่ทำงานประกวดมาทั่วประเทศไทย
เนี่ย ถามว่าเคยเจอแบบนี้
ไปงานประกวดนางงามจังหวัดหนึ่งแล้วผลปรากฏว่า
ขณะที่ทำพิธีกรคู่อยู่เนี่ยนะคะ คู่กันกับพี่ผู้ชายอีกคนนึงใช่ไหมคะ
แล้วผลปรากฏว่า นางงามสิบคนสุดท้ายก็ยืนอยู่ข้างหน้าตรงแผง
อีกล้องมันก็ต้องซูม close up หน้าสิบคนอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ อีนางงามอีกคนนึงที่ตกรอบ
ยี่สิบคนสุดท้ายมันเดินขึ้นมาเว้ยเดินผ่านหลังเวทีแต่มันเดินไหว้แต่มันเปลี่ยนชุดไทยออกไปแล้วนะ
มันเดินขึ้นมามันยกมือไหว้ฟาบ อย่างเงี้ยนะคะ ยกมือไหว้ฟาบนะคะ แล้วก็
มาคว้าไมค์ดิฉันไปฮึบเราก็คว้าไมค์กลับฮึบแล้วก็ถามมีอะไรคะ
นางก็คว้าไมค์ไปบอกมีเรื่องจะแจ้ง ให้ทราบค่ะบุ๋มก็ คว้าไมค์กลับ นะฮะเพราะฉะนั้นบุ๋ม ก็พูดว่าความจริงต้องดูหลายอย่าง
พอสมควรนะพิธีกรก็ต้องชมว่าพิธีกรในงานนั้นมีสติก็นิ่งมากแต่เมื่อเกิดขึ้นปุ๊บความเป็นจริงเนี่ยต้องดูหลายอย่าง
เมื่อเห็นความวุ่นวายก็ต้องดูว่าควบคุมได้หรือเปล่าแนะนำว่าถ้าควบคุมได้ต้องเชิญน้องๆไปคุยกันข้างล่าง
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นโกงหรือไม่โกงเนี่ยเป็นเรื่องของคนจัดงานนางก็ว่าอย่างนั้น
ฉะนั้นเรื่องนี้ขึ้นอยู่ที่คนดูจะมองว่าโกงหรือไม่โกงทั้งนี้ก็เห็นใจทุกฝ่ายยังไงก็เป็นบทเรียนของการประกวดอีกหนึ่ง
สมิหลา ไม่มี ครับผมตรงนี้นะฮะอะนะครับมาถึงเรื่องของพี่เชาบ้างดีกว่านะครับตามหาชายปริศนาครับเกาะกระโปรงหน้ารถ ไม่มี ไม่มี
ก๋งแล้วก็หายวับไปอย่างรวดเร็ว
นี่ไง นะครับผมจากกรณีที่มีภาพกล้องวงจรปิดร้านขายวัสดุ
ก่อสร้างแห่งหนึ่งในจังหวัดสระบุรีนะครับจับภาพชายเกาะฝารถกระโปรงเก๋งสีขาว
ไม่ทราบทะเบียนครับขับผ่านไปด้วยความเร็วครับ
บนถนนสายบ้านบ้านหมอท่าเรือโดยขับมุ่งหน้าไปสี่แยกบางขโมดนะครับ
ซึ่งชายคนดังกล่าวนะฮะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้

แต่ไม่มีใครรู้ว่ารถเก่งคันดังกล่าวเนี่ยขับมาจากที่ไหนฮะ
ต่อมาผู้สื่อข่าวได้เดินทางมาพบกับ
อาสากู้ภัยดวงตะวันสพบ้านหมอครับ

หน้าร้านขายวัสดุก่อสร้างริมถนน
ก็เหลือบเห็นรถเก๋งสีขาวเนี่ยวิ่งมาเลนกลางด้วยความเร็วครับ

เห็นผู้ชายฮะเกาะฝากระโปรงรถ

ตรวจเร่งไล่ดูกล้องวงจรปิดนะฮะภาย
ในเขตใกล้เคียงนะครับและถนนสายท่าเรือพระพุทธบาท
เพื่อจะดูว่ารถเก่งคันนี้ใครเป็นผู้ครอบครอง
ส่วนทางคดีความเนี่ยต้องดูว่าจะแจ้งข้อหาอะไรได้บ้างนะครับ
เนื่องจากยังไม่มีผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความร้องทุกข์แต่อย่างใดครับ
เอาละฮะก็เป็นเหตุการณ์แปลกประหลาดนะครับที่

แต่คนเขาเห็นกันหมดเลยมีคนอยู่หน้ารถ
ถูกต้องนะครับผมน่าจะเป็นเรื่องภายในครอบครัวหรือเปล่า

ไม่เห็นรถหมายถึงว่าไม่รู้ว่าสุดท้ายรถไปอยู่ที่ไหนหรือเปล่า
ต้องนะครับผมแล้วก็ไม่ทราบทะเบียนรถด้วย
ท่านผู้ชมฮะขอแสดงความยินดีสุราธานีมีคนถูกรางวัลที่หนึ่ง

เนี่ยอีกสองใบสิบสองล้านนะฮะ
มาแจ้งลงบันทึกประจำวันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ

กลายเป็นเศรษฐีใหม่ช่วงนี้พริบตาเลยนะครับ
ชื่อคุณนาตยา คุณนาตยาเนี่ยมีอาชีพรับจ้างกรีดยาง ครับ
นะครับอยู่ที่อำเภอเคียนซาลอตเตอรี่ชุดที่ซื้อมาเนี่ยจากหน้าธนาคารธกส.
ที่อำเภอเคียนซาตอนแรกไม่ได้คิดอะไรแค่อยากจะซื้อเลขท้ายสองตัว

ทุกคนคิดอยากจะซื้อเก้าเจ็ดหมดเลยแต่ไม่คิดว่าจะเป็นรางวัลที่หนึ่งนะฮะ
ตอนนี้ยังไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่ง
เพราะปกติไม่เคยมีดวงทางด้านนี้เลย

เพราะฉะนั้นวันนี้เราเจออีกหนึ่งคนแล้วนะครับคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
งวดนี้ผลออกมาเร็วพอสมควร จริง
ปรากฏว่าคนถูกกันปุ๊บแล้วรีบไปลงไปลงบันทึกประจำวัน
ข่าวไทยรัฐของเราก็เลยเก็บ เลขเนี้ยมันเป็นเลขที่แบบพอเห็นปุ๊บ
แล้วถ้าคนที่ซื้อจะรู้เลยว่าฉันซื้อเลขนี้ตึ้ง
บางทีไม่ต้องมาตรวจอะไรเยอะเห็นแล้วมันจะจำได้

ใช่คือเหมือนซื้อเลขท้ายแต่ถามว่าจำได้เลยว่าเลขหน้าฉันซื้ออะไร
ถ้าสมมุติคนจะซื้อเลขข้างหน้าเรียงมาขนาดนี้
ดังนั้นแบบไม่ต้องรอไปนั่งแบบว่าอ๋อเปิดเปิดแบบอินเตอร์เน็ตมาตรวจเลขอะไรแบบ

อันนี้คือแบบเห็นปุ๊บเฮ้ยเลขที่ฉันซื้อนี่
มันจำง่ายไงเร็วเลยวันนี้ทุกอย่างเลย

โอ้เขาบอกว่าที่ระยองถูกอีกสองใบ

เมื่อกี้ สิบสอง สิบสี่ สิบหก ใบแล้วนะคะ ที่เราเห็นข่าวออกมาวัน
งวดนี้คนถูกรางวัลที่หนึ่งเร็ว

โอ้ยเลขนี้สิเจ็ดเจ็ดเจ็ดเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าเนี่ย
คนที่ซื้อได้เนี่ยมันจะต้องคิดอะไรกันอยู่

บางทีคนเขาบอกว่าส่วนใหญ่เขาไม่ได้ไปดูหรอกข้างหน้าคืออะไร

ช่วงหน้ากลับมาสั่งปิดโรงเรียนครับที่

อันนี้ก็หลังจากเสี่ยงโควิดนะคะ

มาสรุปเมื่อกี้ที่ระยองส่งมาแล้วนะฮะ

แต่ปรากฏว่าไปถึงแผงลอตเตอรี่คนเรามันจะรวยไหม

เก้าเก้าเก้าเก้าเก้าเก้าเก้าขนาดนี้ซื้อซะหน่อย

ปรากฏว่าอู้หาเลขแปดหาเท่าไหร่ก็หาก็
ก็ได้มาแล้วเลขแปดก็ได้แต่ปรากฏไปเหลือไปเห็นใบนี้
เอ๊ะทำไมใบนี้มันสวย

ปรากฏไอ้ใบที่ตัวเองไม่ได้ตั้งใจซื้อ

เพราะใบที่ตัวเองตั้งใจซื้อไม่มี

มีเรื่องราวดราม่าเกิดขึ้นเป็นคลิปคลิปหนึ่งเราไปดูคลิปนี้พร้อมกันก่อนฮะ คลิป ครับ
คลิปนี้เป็นคลิปแม่บ้านเนี่ยกวาดหยากไย่ใส่คนป่วย
นี่มีคนป่วยนอนอยู่ คนป่วยยังนอนอยู่นางก็ทำความสะอาดของนางแต่มีคนป่วยนอนอยู่เนี่ย อ๋อคนป่วยยังนอนอยู่
คือเอาง่ายเลยคลิปนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง นะครับ โอ้โอ้โอ้โอ้
จากกรณีที่ญาติคนป่วยเนี่ยเขาก็ได้โพสต์คลิปวีดีโอการทำงานของแม่บ้าน
ที่โรงพยาบาลนครพนมที่นำไม้กวาดหยักไย่เนี่ยมาทำความสะอาดในห้องผู้ป่วย
ก็คือหน้าที่ของเขานี่แหละ ทั้งที่ผู้ป่วยกำลังนอนรักษาอยู่ในเตียงของโรงพยาบาล อือฮึ
มันจะเป็นสองมุมอีกมุมหนึ่งว่าอ้าวเขาก็ต้องทำความสะอาดหน้าที่ของเขาไหม
ร่างกายคนกำลังอ่อนแออยู่ทำไมมาทำอย่างนี้กับคนไข้ได้ยังไง
ถูกต้องไหมล่าสุดนะครับผู้สื่อข่าวก็เข้าไปตรวจสอบทางผู้บริหารโรงพยาบาลนครพนม
ยืนยันว่า อะผู้บริหารเขายอมรับก่อนใช่ภาพทั้งหมดที่เห็นน่ะ
เป็นคลิปที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลจริงนะฮะ
แล้วก็ไปเรียกนางทองทิพย์นะฮะอายุห้าสิบห้าปีเนี่ยตำแหน่งพนักงานทั่วไป
ผู้ดูแลรับผิดชอบมาพูดคุยแล้วก็แก้ไขไปที่เรียบร้อยแล้ว อือฮึ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลนครพนมนะฮะนายแพทยุทธชัยติดติดสกุลเนี่ยนะฮะ
หลังจากทราบข่าวก็ได้เรียกหัวหน้าฝ่ายดูแลรับผิดชอบมาสอบถาม
ทราบว่าบุคคลในคลิป เป็นพนักงาน ทั่วไปของโรงพยาบาล แต่วัน เกิดเหตุคือ วันที่ สามสิบสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยในเบื้องต้นที่ใน คลิป ที่บอกว่า เจ้า หน้าที่ ครับ
เจ้าตัวไม่ได้เข้าเวรเป็นช่วงพักแต่ก็มีจิตอาสาน้อง มีจิตอาสามาช่วยทำความสะอาด
จริงคือจิตอาสา นี่ไงเสียงมันแตกเพราะว่าสองครั้งจริงเขาเป็นจิตอาสา
เขาก็หวังดีอะเนาะ เขาหวังดีเขาหวังดีจริงเขาเป็นจิตอาสามาช่วยทำความสะอาด
แล้วก็เห็นว่าเอาจริงนะ ในห้องนั้นน่ะ อยากย้ายมันเยอะเพราะทุกคนคิดแต่ว่า
ไม่มีใครกล้าทำความสะอาดไม่มีใครกล้าทำความสะอาดถูกต้องไหมฮะ เขาก็เลยแค่หวังดี
เอาไม้กวาดเนี่ยมาปัดให้ แต่คน ที่ทำนั้นน่ะ เป็นจิตอาสาเกือบหมดเลย ซึ่งก่อนจะทำความสะอาดน่ะ ครับ อืม
จิตอาสาเหล่านี้ก็ได้ทำการขอโทษขอโพยผู้ป่วยแล้ว แต่คนแม่บ้านอย่าไปทัวร์ อ๋อ
อย่าไปลงที่แม่บ้านคือช่วงนั้นเขาทำงานเหมือนราชการราชการถูกต้องไหมฮะ
ช่วงเที่ยงถึงบ่ายอะมันเป็นช่วงที่เขาพัก แต่ในขณะเดียวกันโอเคบางคนบอก ช่วงเบรก
ถ้าลองเป็นญาติมึงบ้างล่ะจะรู้สึก ยังไง คือเขาก็บอกว่า เขายืนยันว่าจิตอาสาบอก อืม ครับ
ถ้าคนเราเป็นจิตอาสาจิตใจมันดีอยู่แล้วถูกต้องป่ะ ถูกต้อง
ขอโทษผู้ป่วยทุกคนแล้วเขาพยายามจะทำเพราะว่าเห็นอยากย่ายแล้วมันไม่สบายใจ
อยากได้ก็คือความสกปรกเหมือนกันถูกต้องไหม
เขาพยายามจะปัดไม่ให้มีฝุ่นไม่ให้มีอะไรอย่างเงี้ในห้องนะครับ
มาตรฐานในการทำความสะอาดเนี่ยขอให้ประชาชนมั่นใจว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นอีก
ใช่เขาอาจจะต้องแบบคนละครึ่งทางจริงอันนี้มันอาจจะต้องมีการเคลื่อนย้าย
สมมุติว่าผู้ป่วยฝั่งนี้ไม่มีอีกฝั่งนึงมีอาจจะค่อยทำความสะอาดหรืออะไร
แต่จะย้ายยากแต่อันนี้ก็ดูเตียงเตียงเมื่อกี้ก็จะยังดูมีแบบเตียงว่างบ้างไหม
น้อยน้อยแต่ไม่เยอะแต่พอดีอันนี้อยากแก้ดันอยู่บนฝ้าและเพดานข้างบน
ยากเลยทีนี้ แล้วถ้าสมมุติว่ารถเมย์เอาแบบว่าผ้าคุมผู้ป่วย
ยากอีกอันนั้นน่ะ คุมแล้วเดี๋ยวก็หายใจลำบากนะพี่นะ ยากอีกอันเนี้ย ยากอีกเหรอ
ยากแล้วเขาก็ถือกันด้วยเอาจริงนะเอาผ้าไปคุมเขาก็จะถือกัน
อีกดังนั้นอาจจะต้องมีมาตรการในการแบบว่าดูว่าจะต้องแบบปรับยังไงดี
ขยับมุมยังไงดีอะไรอย่าง เงี้ย อันนี้เป็น ปัญหาของโรงพยาบาลรัฐบาล

อันนี้คือทางที่แต่ไม่ใช่อย่าไปทัวร์ลงที่แม่บ้าน
เพราะแม่บ้านพักเวรพักเที่ยง
แต่อันนี้ก็คือเป็นจิตอาสาที่มาช่วยโรงพยาบาล
เนาะเอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะ นะครับผม ใช่
อีกเรื่องหนึ่งตอนนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่แบบว่า
ดูแบบต้องมีการปิดกันด่วนเลยทีเดียวสำหรับโรงเรียนที่กาญจนบุรีค่ะที่ทองผาภูมินะคะหลังจากพบนักเรียนเนี่ยมีความใกล้ชิดกับชาวเมียนมาที่เสี่ยงโควิด คือตอนนี้ต้องบอกจริงๆว่า ครับ ฮะ
เขาก็มีเป็นอีกหนึ่งจุดที่มีการแพร่ระบาดค่อนข้างเยอะก็มีหลายคนที่เข้ามาอยู่ในเมืองไทยกันนะคะ
ซึ่งวันนี้ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุยแหย่อำเภอทองผาภูมิ
จังหวัดกาญจนบุรีก็โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก
แจ้งผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนให้ทราบ
ถึงการปิดการเรียนการสอนเป็นเวลาสามวันค่ะ
เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยาจนถึงวันที่สามกันยานี้นะคะ
เนื่องจากว่าสถานการณ์ความเสี่ยงโรคโควิด๑๙

ทั้งนี้เนี่ยสืบเนื่องมาจากว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
มีบุคคลต่างด้าวชาวเมียนมาสองราย
เดินทางข้ามจากประเทศเมียนมาผ่านช่องทางธรรมชาติจ้ะ
ช่วงพื้นที่แปลงห้าตำบลห้วยเขย่ง
เข้ามาพักอาศัยอยู่บริเวณบ้านไม่มีเลขที่หมู่สามค่ะ
ต่อมาเนี่ยชาวเมียนมาทั้งสองคนเกิดมีไข้สูงขึ้นมา สามสิบเก้า
องศาแล้วก็เดินทางเข้ารับการตรวจรักษา
ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านกุยแหย่
เจ้าหน้าที่ก็ทำการตรวจหาเชื้อมาเรียไม่พบ
อาจจะอาจจะเนื่องจากว่าเขาเพิ่งเดินทางข้ามมาจากประเทศเมียนมา

เพื่อจะตรวจเช็คที่โรงพยาบาลทองผาภูมิ
ดำเนินการตามมาตรการตรวจวินิจฉัย

ส่งหาส่งเชื้อไปตรวจหาไวรัส
ว่าจะใช้เวลาไม่เกินวันที่สองถึงสามกันยายนนี้
อย่างที่บอกไปก็คือถ้าสมมุติว่าตรวจผลออกมา

เพราะต้องการรอผลตรวจนี้ก่อน
เพราะว่าอย่างนี้จากการตรวจสอบก็คือว่า

เขาไปพักอาศัยก็คือมีเด็กชายด้วย
ที่แบบอายุหนึ่งปีอยู่ใกล้บริเวณนั้น

แล้วก็รับตัวเด็กดังกล่าวออกมา

ถูกต้องเข้าไปรับการรักษาตอนนี้
ขณะเดียวกันก็พบว่ามีเด็กนักเรียนสามราย
ของโรงเรียนบ้านครูแห่เนี่ย
อยู่ใกล้กับบ้านของชายคนนี้
ชายชาวเมียนมาเข้าไปพักอาศัยอยู่
ก็ทำให้เขาเรียกว่ามีความใกล้ชิด

ทั้งสามคนหยุดเรียนตอนนี้
แล้วก็กักตัวอยู่บ้านเป็นเวลาสิบสี่วัน

และสังเกตการณ์ผิดปกติอย่างต่อเนื่องตอนนี้
ก็เลยต้องมีการตรวจเชื้อ

ก็กลับมาเปิดเรียนการเรียนการสอนได้
ก็ต้องกักตัว ต้องเช็คที่ต้นเหตุมาก่อน
มีชาวเมียนมาว่ายน้ำข้ามมาทางแม่น้ำเมย
ก็นี่แหละก็เนี่ยเนี่ยพี่ข้ามมาจากข้ามมาเยอะ
เมียนมาแต่ว่าผ่านทางธรรมชาติ

ได้หมดเลย จะเข้ามาทำงานอะเนาะ
คือเศรษฐกิจก็ด้วยว่าหลายอย่างเพราะช่วงนี้เขากำลังระบาดเยอะ มาก
เอ่อที่ ช่วย เพื่อนๆที่นู่นเนาะ ย่างกุ้ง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
เข้ามา แล้วก็มันก็แพร่กันจริงๆไม่ใช่ในย่างกุ้งในย่างกุ้งอะยังไม่ค่อยเท่าไหร่ จะไปแพร่แถวแถวรัฐยะไข่ คือ ซึ่งยะไข่อยู่ อยู่ทางแพร่ปุ๊บพี่จำไม่ได้ว่าคือมัน ต้องดูแผนที่อะจะไปไปแพร่ระบาดอยู่ตรงวัดตรงยะไข่อะเยอะพอสมควร น่าจะอยู่ทางดูแผนที่เนอะ
แต่ตอนนี้จริงก็ต้องบอกเลยล่าสุดค่ะคุณณัฐพลนะคะทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ก็สั่งปิดโรงเรียนในพื้นที่ชายแดนที่ติดกับประเทศเมียนมาแล้วนะคะ
อีกสามแห่งด้วยกันก็คือมีกาญจนบุรีหนึ่งนะคะแล้วก็ประจวบสองแห่ง
เพราะว่าฝั่งนั้นจะติดพรมแดนหมดบางทีก็ข้ามกันมาแล้วก็ไม่รู้ว่ายังไงตอนนี้
นะฮะนะครับผมก็ต้องเฝ้าระวังนะครับผมแต่ในบ้านเราก็ถือว่าถือว่ายังโอเคอยู่นะครับผม
กาดอย่าตกแล้วกันนะฮะสำหรับคุณผู้ชมนะครับใช่
มาถึงเรื่องราวของหมอรัสเซียคนหนึ่งครับตะลึงฮะไปเจองูยาว หนึ่งจุดสอง เมตร
แล้วไม่ได้เจอธรรมดาเลื้อยเข้าปากสาวขณะเผลอหลับ เข้าปากเลยฮะ เข้าปาก
ตัวใหญ่ขนาดไหนเนี่ย หนึ่งจุดสอง เมตรก็เมตรกับอีกเอ่อเมตรสองเซนอ่าเมตรกับยี่สิบเซนนะครับผมนะฮะ
เผลอหลับเพราะว่าตอนเธอเผลอหลับอยู่ในสวนนะครับ
เมื่อหญิงสาวจากหมู่บ้านเลวาซี่นะครับสาธารณรัฐสาธารณรัฐนะครับ
ดาเกสถานนะครับผมรู้สึกไม่สบายครับแปลก
หลังเผลอนอนหลับนะครับในส่วนของบ้านตัวเองครับ
นี่ฮะมันเข้าไปได้ขนาดนี้
คุณหมอยังกลัวแล้ว
เลยตัดสินใจไปโรงพยาบาลนะฮะจากที่คิดว่าน่าจะป่วยเล็กน้อย
หญิงสาวกลับถูกนำตัวขึ้นเตียงผ่าตัด
แล้วก็โดนวางยาสลบครับก่อนที่เจ้าหน้าที่ทีมแพทย์เนี่ย
จะต้องตะลึงกับสิ่งที่จะดึงออกมาฮะ
ออกมาจากคอหญิงสาวอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
โดยคลิปที่บันทึกภายในห้องผ่าตัดเนี่ย
ให้เห็นหญิงสาวนอนอยู่บนเตียงคนไข้
ขณะที่แพทย์ดึงสายอุปกรณ์ส่องกล้องขึ้นจากคอ
แล้วก็พบว่าส่วนปลายของกล้องเนี่ย
ปรากฏเป็นสิ่งมีชีวิตคล้ายงูครับ
ขนาดยาว๑๒๐เซนติเมตร
สร้างความหวาดหวั่นเจ้าหน้าที่มากฮะ

แพทย์หญิงที่ดึงอุปกรณ์ส่องกล้องเนี่ย
ถึงกับกระโดดถอยหลังนะครับ

หลับแสดงว่าต้องหลับแบบน็อกเลย ลึกมาก
หลับแบบน็อกเลยถึงเลื้อยเข้าไปได้

ด้วยความกลัวระหว่างนำสัตว์ต้องสงสัย

ยังไม่มีรายงานว่างูเข้าไปในตัวหญิงสาว

ขณะหญิงสาวนี่กำลังเผลอหลับอยู่

กำลังเร่งตรวจสอบวิดีโอดังกล่าวนะครับ

ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเขตลาวาซินสกี้

มีการผ่าตัดหรือรักษาคนไข้
เคสดังกล่าวในสถานพยาบาลของตน
ขณะเดียวกันครับชาวเน็ตบางส่วนก็มองว่า
สิ่งที่ออกมาจากปากหญิงสาวไม่ใช่งู
น่าจะเป็นพญาติหรือปรสิตครับ

โอ้โหดู ไม่แล้วมันเข้าไปได้ยังไง

กับเรื่องข่าวที่บอกว่าเห็บเข้าหูเด็ก

แต่งูนี่คือแบบว่ามันยาวแล้วกว่ามันจะแบบลองลองจินตนาการ

แล้วขนาดยาวขนาดนี้ต้องตื่นบ้างแหละ

มันลงมาอยู่ในตัวแล้วมันจะแบบยังไงอะคะ
แปลกอะไรมาแบบนำเสนอกันอยู่เรื่อยนะคะ
มดเคยงูเข้าปากไหม ไม่เคยเนาะ ไม่เคย บ้าเปล่าใครจะไปเอางูเข้าปาก
อีบ้า ครับผม

ไม่มีอะไรจริงนะครับ มดเป็นคนนอนหลับง่ายหลับสนิทไง
จะเข้าไปได้ยังไงฟังแล้วแบบว่า ได้ไหม
เขาแบบหลับแบบว่ามีแบบต้องแบบกินยานอนหลับอะไรอย่างนี้
เป็นคนหลับยากหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไง แล้วงูเข้าปากเนี่ย

อย่างนี้นะเพราะถ้าไม่อ้าปากใหญ่มันจะเข้ายังไงนะ ต้องหายใจทางปาก ด้วยอะเออ
ขนลุกไปหมด ไม่น่าเชื่อเพราะมดก็บอกแล้วว่าไม่เคย
นะฮะตรงนี้ ผม ดูมองสิ
อะ ที่อังกฤษตอนนี้เขาบอกว่าเขารณรงค์กันเรื่องของการแบบว่า

เป็น หลังจากรายงานว่าคุณทางการแพทย์เองเขายืนยันว่า

วันนี้ค่ะทางสมาคมสัตวแพทย์อังกฤษนะคะ
ก็นำเสนอเรียกร้องให้บรรดาเชฟแล้วก็คนปรุงอาหาร
เลิกใช้วิธีการโยนกุ้งล็อบสเตอร์หรือว่าเคฟริช
ที่เป็นลงไปในหม้อต้มที่มีน้ำเดือด
เพื่อหลีกเลี่ยงการทารุณกรรมต่อสัตว์ค่ะ
จะเชื่อกันว่าสัตว์ทะเลที่มีเปลือกอย่างกุ้งปูหรือว่าหอย
ไม่มีประสาทรับรู้ความรู้สึกนะคะ
ล่าสุดก็มีรายงานยืนยันจากทางการแพทย์
เขาระบุแล้วว่าสัตว์จำพวกที่มีเปลือกต่างเนี่ย
มีความรู้สึกแล้วก็มีรับรู้ความเจ็บปวดได้
เมื่อใส่กุ้งที่ยังไม่ตายลงไปในหม้อที่มีน้ำเดือด
อาจจะทำให้กุ้งต้องรู้สึกเจ็บปวดทรมานเป็นเวลานานถึงสิบห้านาที
โดยแนะนำให้บรรดาเชฟใช้กระบวนการน็อกกุ้งให้สลบ
ก่อนนำไปต้มหรือว่าปรุงด้วยความร้อนก่อน น้ำแข็ง
ถูกต้องทั้งนี้ก็สวิสเตอร์แลนด์เป็นประเทศแรกในโลกนะคะที่ออกกฎหมาย
ปรุงสัตว์ที่มีเปลือกอย่างกุ้งปูและหอยตอนที่มันยังไม่ตาย

จากนั้นมานี่ก็นอเวย์นิวซีแลนด์ออสเตรเลียนะคะบางรัฐในออสเตรเลีย
ก็เริ่มทยอยออกกฎหมายบังคับใช้ตามมา
ทางด้านแบบเขาบอกว่ามันก็มันมีความรู้สึกเขายังไม่แบบไม่ไม่ตายซะทีเดียวเออ
ทางด้านกระทรวงกิจการท้องถิ่นอาหารแล้วก็สิ่งแวดล้อมของอังกฤษ
ระบุบอกว่าเตรียมจะพิจารณาข้อเสนอนี้
เนื่องจากว่ามาตรการสวัสดิการการชำแหละสัตว์ของอังกฤษ
อยู่ในระดับสูงที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลย
ครับผม แต่ที่ญี่ปุ่น นี้เขามีวิธีการปลิดชีพ แบบเร็วที่สุดภายใน หนึ่งถึงสอง วิ ต้อง เอามาลอง อืม

เขาเรียกว่าวิธีการฮิเคจิเมะ ก็คือสมมุติว่ากุ้งใช่ไหมครับ
กุ้งล็อบสเตอร์เนี่ยมันจะอยู่ที่ส่วนหัวกับส่วนลำตัว
อยู่ตรงเปลือกปลายสุดของหัวเลย
เขาจิ้มไปหนึ่ง สอง สามปุ๊บนับ หนึ่ง สอง สาม เข้าไปแล้ว

ส่วนปูก็จะพลิกหงายขึ้นมา
แล้วก็จะเป็นที่ป้านตรงเนี้ยป้านของปู

ตรงสามเหลี่ยมอะตรงสามเหลี่ยมนั่นคือหัวใจปู
เขาบอกว่ากดหนึ่งสองสามแล้วก็กดแทงเข้าไปปุ๊บ

แต่วิธีการปรุงอาหารแต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกัน

ดังนั้นวิธีการของทางแบบทางยุโรปเองหรืออะไรแบบนี้

คนถามเรื่องคุณนายธัญญากันเยอะเหลือเกิน

ว่าธัญญาหลังจากที่ธัญญาเรคคอร์ดก็เป็นสิบปีแล้วนะฮะ

คุณนายธัญญาอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวกลับมาไล่เรียงเหตุการณ์ให้ฟังฮะ
ช่วงหน้าสวัสดีครับ
กลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยย้อนกลับไป นะ ครับผม อืม
ก็คือย้อนกลับไปขออนุญาตรู้สึกจะเป็นสักเมื่อวันพระรหัสกลางคืน
ใช่อาทิตย์ที่แล้วที่หนูเห็นข่าว
ที่แล้วเจ๊มอยร้อยแปดเนี่ยเขาก็ลงว่าว่ากันด้วยเรื่องของสาวน้อยคนหนึ่ง
เห็นแล้วก็เออน่ารักดีอายุแค่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เองใสดีนะ
แต่ใช้ความสวยไม่เป็นประโยชน์
การคิดจะแย่งคนมีเจ้าของแล้วพยายามทำทุกทางเพื่อให้ได้ตัวเองมีตัวตน
เป็นเรื่องที่ไม่ฉลาดเท่าไหร่ อืม
คนไทยไม่ค่อยชอบเรื่องมือที่สามแม้คุณจะทำดีกันมาก่อนกี่ร้อยครั้ง
แต่การไปแอบกินผัวชาวบ้านหรือพยายามแย่ง
ข่าวแบบนี้ให้คนอื่นอ่านไม่ได้นะ จริง สังคมก็ตราหน้าคุณแล้วว่า เฮดี
อะไรเอดีเย่อะ ไม่รู้เหมือนกัน
นี่พูดเหมือนพายุเฮดิโออะไรแบบนี้นะ อะไรอย่าง นั้นน่ะ เหมือนอัลตราโมด้า ยิ่ง การที่แบบคุณแกล้งทำตัวแบ๊บแวว เดี๋ยวนี้ทุก นี่

มาขอถ่ายรูปกับเมียหลวง
ไปถ่ายรูปกับเมียหลวง
เมียหลวงไม่ต้องใครก็เป็นธัญญาเนี่ยแหละฮะ นะฮะ แควะ ถูกต้อง
เป็นพฤติกรรมที่ไม่น่ารัก นี่ก็คืออันนี้แหละนะฮะ ไปอยู่ดีไปขอถ่ายรูปแล้ว นะฮะ ครับ
นั่นก็คือบ้านพี่ย่านะ นั่นก็คือบ้านพี่เป๊ก นั่นแหละบ้านพี่เป๊กที่ห้องกินข้าวเขานั่นแหละ ถูก อ๋อนั่นบ้านพี่ย่า
การเอาตัวเองมาเสี่ยงเพราะคิดว่าความสวยใสใหม่และเด็กกว่าจะชนะทุกอย่าง
ไม่จริงแม่บอกว่าอย่าคิดว่าสวยหรือมีค่าแล้วจะสามารถแย่งผู้ชายของคนอื่นได้
แค่ใหม่กว่าแต่ไม่ได้แปลว่าดีกว่า
บางทีการทำตัวนิ่งอยู่ในที่ของตัวเอง

อาจจะทำให้หนูเนี่ยอยู่ได้ยาวนะคะ

เพื่อให้ได้มาเป็นของตัวเอง
อย่าลืมนะคนไทยเผือกเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลก
วันไหนที่มีหน้าหนูหลุดออกมา
กลัวว่าทัวร์หนูจะลง

เพราะความน่ารักของน้องพี่ยังเอ็นดูเลย

คือเรื่องมันก็เป็นคดีความมากขึ้นตั้งแต่คุณไอธัญญา
คุณไอ้ธัญญาก็ไปเจอทนายเจมส์

ที่ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องคุกคามทาง คุกคามเด็กทางโซเชียลบางคนก็เริ่มงงว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงนะครับพ่อแม่ก็เริ่ม
ลูกโตขึ้นก็ต้องคอยสอดส่องนะครับ นะแ กล้งแทรกประสงค์ดีเรื่องราวมันจริงๆคืออย่างนี้ คือน้องเขาก็เหมือนแบบว่าเป็นแบบว่า ทำงานกับพี่เป๊กนั่นแหละ ถูกต้องไหมแล้ววันดี คืนดีก็คือ อืม อืม อืม อืมอ่าเล่าอย่างนี้ดีกว่าอ่า อืม อืม

คือพี่ย่าเขาจะ นางเป็นคนที่

ก็หมายถึงว่าเนี่ยอย่างที่บอกว่าพ่อแม่เนี่ยมีลูกขอกลับไปครับแป๊บนึง
คือน้องคนนี้เนี่ยสนิทกับครอบครัวของธัญญา
นิทกับพี่เป๊กเลยล่ะ สนิทสนิทกับพี่เป๊กมาหลายปี
ไปทำบุญไปเที่ยวอะไรไปด้วยกันคนในบ้านคนในครอบครัวเนี่ยแหละ
แล้วก็สนิทกันมาหลายปีแล้ว ปีนี้น่าจะเป็นปีที่สามปีที่สี่แล้ว ถูก สี่ประมาณที่สี่
ปรากฏว่าพ่อแม่เนี่ยที่มีลูกเริ่มโตเนี่ยต้องคอยสอดส่องนะคะ
บางครั้งอาจจะมีแทร่งประสงค์ดีแต่จริงแล้วประสงค์ร้ายเข้าหาเด็กทางโซเชียล
ถ้าเกิดขึ้นเราฟ้องได้ค่ะนี่คนเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับธัญญา
แล้วก็มีเซฟคิดแล้วก็มีแอดไปหาพี่เป๊กด้วย ปรากฏว่า ครับ
คือนางรู้อยู่แล้วว่าพี่เป๊กมี เออ ติ๊กติ๊กติ๊กติ๊กมีแบบว่าน้องๆพี่เป๊กเป็นคนที่ชอบปาร์ตี้มีน้องๆ ครับ
อย่างนางไม่สนใจคุณไอ้ธัญญาสนใจเดียวคือทำงาน
พี่ธัญญาทำงานทำงานยอดเลยปรากฏว่า เด็กผู้หญิงคนนี้ไปส่งไลน์หาลูกนาง
ที่นางบอกที่นางเอาไลน์เมื่อกี้ขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ นี่ ลียาช่วยบอกแดดดี้หน่อยเลิกสูบบุหรี่หน่อยได้ไหม อือฮึ ข้อความ
พี่เห็นช่วงนี้เขาไม่ไม่สบายเขาดูดบุหรี่หนักพี่กลัวพี่เขาเป็นอะไรขึ้นมา
คือเรื่องของเรื่องเหมือนไปบอกลูกเขาทำไมว่าตอนนี้พ่อสูบบุหรี่พ่อนู่นพ่อนี่
เหมือนเป็นนัยยะอะไรบางอย่าง เป็นนัยยะอะไรบางอย่างหรือเปล่า
แล้วที่เด็ดไปกว่านั้นชอบไปถ่ายรูปคุณไอธัญญาแล้วก็ไปลงว่าเหม็น
แต่อันนี้พีคจริง อะไรเหม็นอะไรคือเหม็น พีคจริง
ก็ไม่รู้นางก็เลยบอกเฮ้ย มาละลานางก่อนทำไมนี่นี่มาละลานางก่อนทำไม
นางก็ว่าอย่างนั้นนางก็ไม่ได้มีอะไรหลังจากที่คุณธัญเลศเนี่ย
ถึงกล้า นึกออกป่ะทำไมถึงกล้าไปลงบอกไม่พี่เตือนน้องเขาแล้วว่าอย่ามายุ่งกับ
พี่พี่ก็เลยพี่เป๊กพี่เป๊กจัดการน้องด้วยแต่พี่เป๊กไม่ได้จัดการอะไรพี่
ก็บอกถ้าอย่างนั้นพี่ย่าเขาจะจัดการในแบบของพี่ย่าแล้วนะ

เพราะว่านางบอกว่าถ้ามายุ่งกับนางเนี่ย

เมื่อเราเลือกที่จะแบบว่ามาอยู่กับคนคนนี้แล้วอะ

โอ้โหสุดยอด โอ้สุดยอดนะ

นางบอกถ้าสมมุติเราเลือกที่จะอยู่กับเขาแล้วอะ

พี่ สนใจแค่แบบว่าจริง

พี่ตัดเรื่องจุกจิกออกไปว่าโอ๊ยเมื่อก่อนธัญญาเหรอเธอ แสบจะ อืม
ตายเมื่อ ก่อนทำรายการกับฉันทุกเช้าอะ รู้ว่าพี่เป๊กติด ถูกอืม
ผู้หญิงอยู่ที่หาดใหญ่มดเดี๋ยวพี่มาเอาไปไหนยะ
เดี๋ยวพี่บินก่อนอ้าวแล้วใครจะไปนางบินไปหาดใหญ่พี่ถามอ้าวแล้วไปพี่จะไปจับไปจับไปจับ
ไปจับอะไรอย่างเงี้ยนางก็เอาเก้าอี้นะยืมเข้าไปนะปีนปีนค่ะ
กลัวพี่เป๊กดูว่าพี่เป๊กอยู่กับใครกับเมื่อก่อนพี่เป๊กไปเป็น โอ๊ย
นางแสบจะตาย แต่ หลังๆอะนางบอกว่าเอาจริงๆ โอ้สุด อะคนนี้บอกเลย
หลังนางก็เอาแต่สร้างวัดสร้างวาสร้างพระอะไรอย่างนี้
คืออยู่กับงานอยู่กับลูกนางทำบุญอยู่ดีนางกลายเป็นสายทำบุญ
นางบอกไม่เอาแล้วคือนางมารู้ตัวเองว่ากูเหนื่อย ไม่เจอ
เพราะฉะนั้นพี่เป๊กจะไปมีอีกกี่ร้อยคนกี่สิบคนนางไม่สนใจ
แต่ฉันถามอ้าวทำไมอยู่ดีของขึ้นขึ้นมาตรงนี้ก็มาละลานพี่ทำไม
เออก็จริงของเขาเนอะเพราะอยู่กันมาตั้งนานแล้วนี่ใช่ไหม
นางบอกนางมาละลานน้องคนนี้รู้จักกับพี่เป๊กมาสามสี่ปีนะ ถูก
แล้วก็น้องคนนี้ชอบลงไอจีสตอรี่ที่แบบมีนัยยะเนี่ยโยงไปถึงพี่เป๊ก
ตลอด นะฮะตลอดเวลาตรงนี้ หลายหลาย ไอ จี story นางไปเตือนพี่เป๊ก
พี่เป๊กพี่เป๊กจะจัดการยังไงปรากฏพี่เป๊กบอกพี่เป๊กพี่เป๊กก็ไม่มีอ่าถ้างั้นเดี๋ยวย่าเขาลงของย่าเองแล้วกันนะ
ปรากฏว่าหลังจากที่ธัญญาก็ได้โพสต์ภาพคู่กับทนายเจมส์นั่นแหละ

ซึ่งชาวเน็ตก็ได้เป็นภาพนักศึกษาที่มีชื่อเสียงรายหนึ่ง
งานนี้ชาวเน็ตไลน์หนึ่งเข้าไปถามนักศึกษาคนนี้ว่า

รอก่อนดีกว่านะคะหนูเป็นคนธรรมดา
ไม่มีประโยคไหนที่คุยกับคุกคามน้องเขาเลย
แต่บางทีการเขียนมันก็ความหมายในยะไง
มันมีความบางทีมันอาจจะมีการแอบแฝงเหมือนไม่มีอะไรแต่อาจจะ
อยากให้ใครได้อ่านแล้วรู้สึกอะไรบ้างหรือเปล่าอ่าก็เป็นอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวดูก่อนคุณไอ
ส่งมาหาหรือเปล่า หรือพี่เป๊ก อย่างนี้เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเรามาเล่าเรื่องของคุณก้อยคุณ

ไม่ออกมาถูกไหมพี่ธัญญา ไปยุ่งกับลูกไม่ได้ไง อย่าไปยุ่งกับนางบอกนางไม่สนใจ
ธัญญารักลียามาก ดูแลลูกตลอดเลยนะน่ารักมาก นะครับผม

ค่ะ
เรียกว่าคุณก้อยคุณตูนก็ฉลองสิบปีแล้วค่ะ

ลาผ่านไปเร็วจังแป๊บอยู่สิบปีเฉยเลย
วันที่หนึ่งเดือนเก้าปีสองพันยี่สิบรักแฮชแท็กแฟนถ่ายให้แหละ
เห็นไหมก็นั่งนิดนึงคุณตูนเขาก็มีแบบว่าลงรูปพร้อมกับแคปชั่นเหมือนกัน
เดือนแปด สองพันยี่สิบ สิบ ปีพอดีรักสั้นๆง่ายๆแค่นี้
แฟนกันเข้าไปคอมเมนต์กันโอ้โหแสดงความยินดี

ใช่ ใช่ พฤศจิกายน นะครับ

แสดงความยินดีกับพี่ ด้วย ถูกต้องนะคะอะ รักกันนาน ๆอ่า นะครับผม
โอเคครับพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่

สวัสดี ฮะ สวัสดี ค่ะ สวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป